โฆษณาว่ากำไรเนี่ยมันเยอะเหลือเกินมันมีเหรอ
จี้เนาะ ถูกป่ะ ขายดอกไม้นะไปลากอยู่แถวปากคลอง
แบกหามทั้งงานนะยังยังไม่แบบได้ขนาดนี้เลยอะ ได้เนอะ
ใช่ถูกแล้วแบบทุกอย่างวันนี้คุณดูดีดีนะฮะ
อันนี้อยากจะพูดมันเหมือนกันหมดแหละ ใช่ค่ะ
คุณเราจำบ้านแชร์ของที่อุบลได้ไหม ชีวิตเป็นไฮโซอุบลราชธานี

สักพักทำให้เชื่ออุ้ยเนี่ยเรามีการลงทุนดี
สักอ่าเธออยากจะรวยกับเราไหมอยากจะรวยมาลงทุนสิอืม
อันนี้แหละเป็นยังไงลงทุนแล้วก็พังแล้วทุก
อย่างในโลกนี้คุณไปเช็คได้ถามว่าเทรดเฟอร์เรคมันมีจริงไหม
มีจริง มีจริงบิตคอยน์มีจริงไหมบิตคอยน์มีจริง ในขณะเดียวกัน อืมคริปโต
อันนี้เป็นประเภทที่หนึ่งประเภทที่โลภ ประเภทที่สองคือประเภทที่รัก
หรือ มี หรือมีความต้องการที่จะได้เขาทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นกระเทย หลอกให้ รัก
ว่าเขาจะมุ่งโฟกัสกรุ๊ปไปที่ใครรู้ไหมผู้ชายวัยเกษียณ เหงาเหงาหน่อย
คุณลองดูอะในทวิตเตอร์แองจี้ลองอ่านเสน่หา
แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันอันหนึ่งพี่ขาแรกแรก
มาชวนลงทุนกันด้วยหน่อยไหม สักพักลงทุนหน่อยตอนนี้นะ
พี่มียอดแล้วนะสิบล้านบาท พี่ พี่จะได้เงินสิบล้านบาท
หนูรักพี่นะ หนู เรียกที่รักเลย อืม ที่รักเรียกที่รักเลย
ส่งรูปโป๊ส่งรูปแบบอุ้ยแบบประหนึ่ง
ทุกวันนี้ข้อความก็ทำให้คนรักกันไง ทำให้มีความหวังเนาะ ค่ะ
จนแบบว่าในที่สุดเขาถึงมีเพจออกมาแฉเลยว่า
มันทำแพลตฟอร์มเดียวกันหมดเลยอย่างที่วันนั้นเราพูด
แล้วคนที่โดนเนี่ยคือผู้ชายอายุห้าสิบห้าขึ้น อือฮึ
คือเข้าใจพี่ว่ามันเป็นช่วงเหงาอะมันช่วงเหงากับเขาแบบเออ
ช่วงภาระหมดแล้ว คือเป็นช่วงที่แบบเรามีเงินเกษียณไว้ก้อนหนึ่งอะ
อืมที่จะแบบว่าเรามีเงินเกษียณที่สำหรับเนี้ย
คือก็จะมีการเว็บไซต์เนี่ยหวีดใช่ไหมฮะ
ใครโดนกันบ้างส่งมาเล่าให้เราฟังหน่อยอย่าให้แองจี้อ่านเนี่ย
อันนี้จะเน้นหลอกผู้ชาย ก็จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้ก็จะบอกรักรักนู่นรักนี่
ถ้าหนูไม่บอกพี่เห็นไหมพี่หนูเป็นคนรวย
เพราะหนูเป็นการไปเทรดคลิปโตคลิปโตตรงนี้มันทำให้หนูรวย
สักพักตอนนี้พี่มีเงินแล้วนะสิบล้านพี่จะต้องเอาเงินมาใส่อีกสามแสน
อืมปรากฏว่าคนรุ่นลูกรุ่นไอ้คนรุ่นลูกเนี่ย
พ่อจะเอาก็ไปวิ่งหาเงินมาให้พ่อ อืม
ในที่สุดพ่อเขาโดนโกงหมดเลย จากอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
วันนี้มันมีหลายแพลตฟอร์มนะที่เป็นอย่างนี้แล้ว ใช่
ขณะเดียวกันวันนี้คนที่โดนนัตตี้ออกไปเนี่ย
อยากจะบอกหลายพันคน ยอดความเสียหายตอนเนี้ย
สองพันล้านบาท ล่าสุดสารอาญาอนุมัติหมายจับนะฮะ
นัตตี้ยูทูบเบอร์ชื่อดังเนี่ยที่หลอกประชาชนลงทุนเทรดหุ้นเนี่ย
จนเกิดความเสียหายกว่า สองพัน ล้านบาทแล้วเนาะแล้วก็
ผู้เสียหายตอนนี้หกพันคน แต่รู้สึกว่าเขาไม่เอาเรื่องอีกครึ่งหนึ่งมั้ง ค่ะ
เอาเรื่องจริงให้อีกครึ่งหนึ่งโดยพบว่า โยงกับคดีหญิงชาวไทยกับสามีสิงคโปร์ฮะ
จำได้ไหมที่เราเคยอ่าน พรีออเดอร์รับฮิ้วจำได้ไหม
ตอนนี้มูลค่าความเสียหายกว่าแปดร้อยล้านบาท โหกระจายไปหมด
นี่ตั้งค่ารางวัลนำจับตอนนี้ขยับขึ้นนะจากเมื่อวานที่เราบอกกันไปว่าสองล้านใช่ไหมคะ

แจ้งเบาะแส นำไปสู่การจับกลุ่มได้ห้าล้าน
แต่อันนี้มันเอาเงินออกไปหมดแล้วไง
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม